กลับมาแล้วค่ะกับแก๊งป่วนด้วนราคาและน้องนนท์นะคะ

ตอนนี้เรียงของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

คิดว่ากระติกน้ำเป็นของที่ราคาถูกที่สุด

คุณผู้ชมทางบ้านล่ะคะคิดตรงกับน้องนนท์ไหมคะ
ถ้าคิดตรงกันมาดูค่ะว่า

กระติกน้ำที่เป็นราคาตั้งต้นอยู่ที่

เป็นราคาเริ่มต้นที่สวยว่าอย่างนั้น

นี่คือเข็มขัดและสายโยงบ่านะคะ
มาดูซิว่าจะแพงกว่าหนึ่งร้อยบาทหรือเปล่า

น้องนนท์จะเริ่มสะสมที่ ห้าพัน บาท

ร้อยแปดสิบ อ่าถือว่าเป็นเรื่องดีค่ะ

บาทเลยนะคะตอนนี้สะสมแล้ว ห้าพัน บาท

ยังมีสิทธิ์ลุ้นรับโบนัสสามหมื่นรออยู่
หม้อสนามจะต้องแพงกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบบาท

ร้อย

ตอนนี้สะสมเพิ่มอีก ห้าพัน บาท
เป็นหนึ่งหมื่นบาทและมีสิทธิ์ลุ้นรับสามหมื่นบาท

ผมว่ามันน่าจะแพงกว่าสามร้อย น่าจะแพงกว่า สามร้อย มาลุ้นกันค่ะว่าเป้
ราคาจะแพงกว่าหม้อสนามหรือเปล่า

ถ้าแพงกว่า๓๐๐มีเฮค่ะมีสิทธิ์ได้สามหมื่น

อ่า

ไม่เป็นไรครับพี่ นิดเดียวเองเนาะร้อย หนึ่ง โว้ นิดเดียว
ไม่น่าเชื่อว่าหม้อสนามจะแพงกว่าเป้นะคะเป้นี่สองร้อยเอง
เป้สกัดดาวรุ่งเรา สกัดแล้ว
ไม่มีสิทธิ์ลุ้นรับสามหมื่นแล้วนะคะมีสิทธิ์สะสมเพิ่มอีก ห้าพัน บาท
แต่จะเป็นไปได้หรือเปล่าต้องมาดูที่ถุงนอนว่าถุงนอนจะแพงกว่าสามร้อยไหม
ราคาถุงนอนอยู่ที่
และราคาถุงนอนอยู่ที่

บาท
เรามาดูเฉลยการเรียงลำดับราคาที่ถูกต้องกันสักหน่อยดีกว่า
อุปกรณ์สำหรับนักศึกษาวิชาทหารที่ราคาต่ำที่สุดในห้าชิ้นนี้ก็คือ
กระติกน้ำราคาหนึ่งร้อยบาท
และชิ้นที่ราคาสูงที่สุดคือถุงนอนราคาสามร้อยห้าสิบบาท
สรุปว่าถุงนอนแพงสุดจริงเรียงไปได้ถูกต้องมากเลยนะวันนี้

พร้อมกับผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป
ที่มารออยู่แล้วจะเป็นใคร
ไปสนุกกันต่อเลยครับ
เธอน่ารักและสวยมากดูเต็มตาเหลือเกินค่ะ
เป็นพนักงานรัฐค่ะวันนี้ถอดเครื่องแบบมาทายราคากันเลยค่ะ

ค่ะ อยู่ที่เทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะ

ค่ะนี่ก็ทำงานรัฐเหมือนกัน

โอเคมันอาจจะดูเบานิดนึงนะแต่ไม่เป็นไร
คุณคะปกติแล้วช้อปปิ้งเก่งไหม
ปกติเหรอคะก็ช็อปเก่งค่ะถ้าเป็นเครื่องสำอาง

ถ้าวันนี้คำถามของเราออกมาเป็นเครื่องสำอางปึ้ง
มั่นใจไหมว่าจะคว้าเงินสามหมื่นกลับบ้านแน่นอน
มั่นใจไหมวันนี้ก็แล้วแต่ดวงแล้วค่ะ

เดี๋ยวต้องมาดูกันค่ะว่าแก๊งป่วนเขาจะให้ความรู้อะไรกับเราบ้างในวันนี้ค่ะ

คำถามก็คือของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
นี่พี่ลงพี่ลงเดี๋ยวไปดูชุดแต่งรถกันนะ

เราจะขับกลับไม่ยอมอีกนะ

ยังไม่ได้ทาลิปให้เลย
พี่ลงนี่ผมกะจะเอารถเนี่ยไปปาดเบาะ
ปาดให้เทลงมา เวลานั่งมันจะได้เกาะอะไร เฮ้ย

มันไหล นี่ ปึ้ งปึ้ง แต่เมียนั่งต้องอีกคันหนึ่ง แล้วท่าไหนเมียนั่งอะ

ออกยกล้อให้มันล่วงไปอยู่
ตรงพื้นนั่นแหละ เฮ้ย เขาโหดนิดนึงมันจะได้ไม่ซ้อน

รถกับเมียนี่นะบอกเลยว่า

เราก็ต้องเลือกแล้วคันนี้ขับดีหรือเปล่า

ถูกไหมบางทีมอเตอร์ไซค์ขี่แข็งไป

จริงๆอะเมียเนี่ยนะ เขาน่า ครับ ทำไม

ประกันไงเหมือนเราทำประกันรถไง เอาปีหนึ่งหมดก็ต่อปีหนึ่งหมดก็ต่อ ยังไง เอาไง ต่อทะเบียนต่อ
พูดถึงรถมอเตอร์ไซค์นี่แหมมันมีการแข่งกันเกิดขึ้นเยอะพี่ตอนนี้ พวกเด็กแว้นเด็กสกอยอะไรกันแล้ใช่
แต่โอ้โหนี่พูดถึงมันเป็นปัญหาสังคมเหมือนกันแต่จริงๆแล้วเขาจัดสนามแข่งให้ถูกต้องตามกฎหมาย
นี่นะพากันไปแข่งเลย ถูกไหม ถ้าจะจัดสนามแข่งจริงๆทดสอบการแข่งรถไหมมอเตอร์ไซค์ นี่เอาเสื้อไปเอาเสื้อพี่ไป แน่สนามเจ้าง้อเอออะไรเออเยอะแยะ เออ ถ้าพูดกันอย่างนี้ก็เข้าล็อกเลย

การที่จะขับรถมันต้องมีมอเตอร์ไซค์

ให้ไปหยิบมอเตอร์ไซค์มึงหยิบเกงในมาไหม
ไปเอามา เอามอเตอร์ไซค์มาปึ๊บยิบมาฮึบมา ขอโทษครับ

เอาแบบธรรมดาพอ

นี่ให้เข้าที่หยิบกุญแจรถขึ้นมา

อ้าว

หน่อยดิ เออทำเสียงซาวมอไซค์หน่อย อ๋อได้ครับ
ได้ ปอตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึง ปอสตาร์ทเครื่อง สตาร์ทเครื่อง ปอตึงตึงตึง เดี๋ยวเดี๋ยวเอามารับใครอะ

ไม่ต้องมาลองหรอกหลวงพ่อจะจำวัด
ในขณะที่เด็กเทพกำลังอุ่นเครื่องอยู่นั่นเอง

ล่ะสิเมื่อสองนักบิดต้องมาเจอกันแบบนี้
พักสักครู่เดียวช่วงหน้ามีฮาแน่นอน
โปรดติดตามตอนต่อไป